อะที่เที่ยวของเราก็ยังไม่หมดประเทศไทยของเราสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
เล่าเท่าไหร่ก็ไม่หมดแล้วนี่เปิดใหม่อีกแล้วอีกหนึ่งแห่ง
ที่จังหวัดกระบี่คุณผู้ชมแล้วก็ได้ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก
พร้อมกับล่องแพร่ด้วยจ้า สวยไหมล่ะ
เขาบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เปิดใหม่นะคะอยู่ที่ชุมชนการท่องเที่ยว
หนองทะเลตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบีเขาช่วยกันผุดไอเดียดีในการพัฒนาบึงหนองทะเล
ของพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลให้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะคะที่ต้องการจะสัมผัสธรรมชาติ
แล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ด้วยก็คือการล่องแพร่ด้วยเรือแพร่ขนาดใหญ่นั่นเอง
แล้วก็ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นแบบใกล้
คุณเห็นไหมว่าพอมันมีแสงของพระอาทิตย์กำลังขึ้นเรืองรองออกมาเนี่ยมันสวยงามขนาดไหนคุณ
นักท่องเที่ยวก็จะได้ร่วมกิจกรรมแบบชมวิวสวยผ่านนี่ค่ะ
ม่านหมอกบนผิวน้ำและแสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านเทือกเขาลอดออกมาเป็นเส้นเว็บเว็บเว็บเว็บ
คุณต้องบอกเลยว่านี่คือวิวหลักล้านจริงแล้วก็สวยงามเหมือนภาพวาดเลยอะ
สุดยอดนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังมีอาหารเช้าแบบพื้นบ้านทางภาคใต้
เตรียมเอาไว้เสิร์ฟกันบนแพร่อีกด้วย
แล้วมีดนตรีขับกล่อมด้วยนะโอ้โหปากใต้บ้านเรา
โอ้โอปักใต้บ้านเรามี น้ำ ภูเขา ทะเล กว้าง ไกลจะไปได้ แม่น้ำ ภูเขาทะเล กว้างไกลจะไปไหนปักใต้บ้านเราไปร่องแพ
มีเพลงมีอาหารใต้พื้นบ้านเห็นไหมมีขนมจีน
แล้วก็มีแบบอาหารพื้นบ้านที่เป็นภาคใต้ก็จะแบบรสจัด
น้องใบตองผมเคยไปกระบี่แล้วผมบอกเลยนะครับว่าขนมจีนที่จังหวัดกระบี่
น้ำยานี่สุดยอด นี่ต้องลองไปชิมลองไปทานแล้วได้ทานบนแพร่
ปกติแล้วร่องแพร่เนี่ยเราก็จะไปทางแบบอีสานหรือกาญจนบุรีใช่ไหม
แต่เนี่ยไปล่องแพร่ที่ใต้เพราะฉะนั้นอาหารที่ทานก็จะเป็นเมนูพื้นบ้านทางใต้
จะไปใน ปักใต้บ้านเรา ถูกต้องไปเที่ยวกันได้เลยนะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติให้ได้ร่วมสนุกกันระหว่างล่องแพด้วย
อย่างเช่นการยิงหนังสติ๊กเมล็ดพันธุ์พืชยิงไปเนี่ยสองฝากฝั่งของบึงอะ
เพราะว่าพอเมล็ดมันลงดินปั๊บมันเหมือนเป็นการปลูกป่าไงคุณ

ใช่แล้วแล้วก็ยิงไปปึ๊กตักปุ๊บขึ้นปั๊บเลย

ในบริเวณระแวกนี้แหละคือระบบนิเวศเขามีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะ
เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะลงใต้ไปแถวกระบี่หรืออะไรแบบนี้
นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่อยากแนะนำ

เพราะว่ามันสวยเหมือนภาพวาด
และมันอาจจะสวยกว่าถ้าคุณมองด้วยตาของตัวเอง